คำแรกมาดูเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับรถยนต์
กับเรื่องของคนขับแท็กซี่และคุณมาริโอมาวเลอร์
กับเรื่องแค่ขับแค่เบียดปาดกันไปตามที่แท็กซี่มาให้การ
แล้วก็เอาหนังสติ๊กยิงทะลุกระจกของตนเอง
โดนกระจกรถของคุณมาริโอกระแทกเข้าที่ไหล่

แต่ว่าก็แน่นอนเป็นข่าวเป็นคราวเป็นเรื่องราวโด่งดังกันไปนะครับ
ล่าสุดกรมการขนส่งทางบกก็สั่งยึดใบขับขี่ของคนขับรายนี้เรียบร้อยแล้ว
นี่เลยเป็นคลิปที่ประชาชนถ่ายไว้
คือรถของคุณมาริโอมันเป็นรถหรูเลยนะ อ่า ปอร์เช่
เป็นรถคลาสสิกหน่อยแต่มันก็แพงพอสมควรนะ

คุณมาริโอเคยถามในคลิปถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ดูนะ
ถ้าเกิดตาผมบอดเนี่ยพี่รับผิดชอบผมไหวเหรอ

ใช้หนังสติ๊กยิงใส่กระจกรถหรู
ทะลุแล้วก็ไปโดนกระจกฝั่งขวาของคุณมาริโอ

ปาดกันมาที่บริเวณแถวประตูน้ำถนนเพชรบุรี

ก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะไปตกลงกันที่สนพญาไทย
ล่าสุดครับนายอุดรสุทธิสนคนขับแท็กซี่
หมายเลขทะเบียนททหารสเส๓แปดแปดเก้า กรุงเทพมหานคร
ก็เดินทางไปให้ปากคำกับนายสุกรีจารุภูมิ
ผู้อำนวยการกองตรวจการขนส่งทางบกตามคำสั่งของกรมการขนส่งทางบก
นะครับ นายสุกรีเนี่ยนะคะเขาบอกว่าจากการสอบปากคำนายอุดร
ก็ยอมรับว่าได้ขับรถปาดหน้าก่อน
และใช้หนังสติ๊กยิงใส่คู่กรณีจริง เนื่องจากอารมณ์ชั่ววูบ
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนนครบาลพญาไทย
ก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทหวาดเสียวและทำร้ายร่างกาย
เปรียบเทียบปรับเงินไปสองร้อยบาท
ขณะที่กรมการขนส่งทางบกตรวจสอบแล้ว

ตามพรบรถยนต์มาตรา ห้าสิบสี่ วรรคสี่
ผู้ใดได้รับใบอนุญาตขับรถแล้วหากปรากฏว่า
มีผู้กล่าวโทษว่าทำลายความสงบสุขของประชาชน

มีโทษยึดใบอนุญาตได้ไม่เกินหนึ่งปี
แต่เนื่องจากนายอุดรไม่เคยมีประวัติถูกร้องเรียน
ก็เลยพิจารณายึดใบอนุญาตเป็นเวลาแค่สามสิบวัน
พร้อมส่งเข้าอบรมมารยาทในการขับรถ

ช็คประวัติแล้วก็ไม่มีเรื่องร้องเรียนอะไรกับคุณอุดรนะครับ ก็ในชั้นนี้ก็จะพิจารณาในการยึดใบอนุญาตไว้ สามสิบ วันนะครับ ซึ่งคุณอุดรเนี่ยก็จะไม่มีโอกาสที่จะขับรถแท็กซี่ได้
ภายใน สามสิบ วัน พอครบกำหนด สามสิบ วันแล้วเนี่ยก็มารับใบอนุญาตคืน
ที่กรมการขนส่งทางบกได้ อืมแต่ว่าก็ถือว่าปรับน้อยไปหน่อยนะ

ยึดสามสิบวันแต่ว่าโอกาสทำมาหากิน

รายได้ก็จะหายไปถ้าเกิดทำผิดแบบนี้นะครับ
ขณะที่นายอุดรบอกว่าขับรถปาดหน้ามาริโอด้วยความไม่ตั้งใจ
อีกฝ่ายขับรถมาปาดคืนเขาว่าอย่างนั้นนะ
แล้วก็ขับปาดกันไปปาดกันมาจากที่บริเวณแยกอุรุพงศ์
เขาอ้างว่ามาริโอชูนิ้วให้ด้วย

นำหนังสติ๊กที่อยู่ในรถยิงใส่กระจกรถทะลุของตนเองไปใส่รถของคุณมาริโอ
และยอมรับผิดกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ส่วนหนังสติ๊กหลายคนถามว่าพกทำไม

มีทั้งหนังสติ๊กมีทั้งลูกหินที่เป็นกระสุนเนี่ย

เขาบอกว่าเขาเนี่ยเอาไปยิงหนูนาไปทำอาหารแต่ว่าไม่ได้เอาลงจากรถ

ก็เลยเก็บเอาไว้ในรถพอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานก็เลยเอามาใช้นะ

ก็ปาดกันไปปาดกันมาครับ
พอถึงนี่เขาก็
พอถึงที่เกิดเหตุเขาก็ได้ยกนิ้วด่าผม
ผมก็เลยใช้หนังสติ๊กยิงครับ
แล้วทีนี้เขาเขาก็ตามมาให้มารับผิดชอบ
ผมก็ได้รับผิดชอบผมก็ยอมรับผิดชอบ
เนี่ยฮะหลายคนก็แบบนี่นะนี่คือหนังสติ๊กถ้าเป็นอาวุธปืนนะ

โอ้โห ต่อให้เป็นหนังสติ๊กกับก้อนหินก็เถอะคุณ
มันก็ถึงแก่ชีวิตได้นะถ้าหากไปโดนจุดสำคัญ
ที่สำคัญนะฮะยอมยิงให้กระจกรถของตนเองแตกก่อนด้วย
ไม่เอากระจกลงนะยิงทะลุไปเลยฮะ

แล้วก็นายอุดรยังฝากขอโทษคนที่ประกอบอาชีพคือ
มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมเพราะอาชีพ

ขับรถต้องใจเย็นอย่าบู้วาม
และควรมีสติทุกครั้งแน่นอนครับ